ถึงต้นมงต้นไม้เนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องใบตองพาพวกเราเข้าป่ากันดี

ดิฉันพาคุณผู้ชมเข้าป่าตลอดเลยดิฉันเป็นอะไรกับป่าก็ไม่รู้
จะพาพวกเรากลับคืนสู่ธรรมชาติหรืออย่างไร

วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ไปเจอกับ อะไรไปดูกันอะฮะ อะไรฮะ
สองคนนี้ก็เดินเข้าป่ากับดิฉันนี่แหละค่ะคุณค่ะ
คุณพี่เขาก็พากันเดินเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ไปสองคน
ไปกันหลายคนไปทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเลยนะคะ
เดินเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรใช้เวลาการเดินประมาณสิบห้านาที
ค่อยเดินทางก็จะยากลำบากนิดนึง
และนี่แหละสิ่งที่เขาตามหานั่นก็คือใบไม้
ต้นไม้สิ ใบไม้เห็นตั้งแต่ปากทางเข้าแล้ว
ต้นกระพงยักษ์คุณค่ะหรือว่าต้นสมพงษ์ใช่ค่ะ
คือต้นกระพงยักษ์เนี่ยนะเป็นไม้ห่วงห้ามยืนต้นขนาดใหญ่นะคะ
และเนี่ยค่ะที่พาเข้าไปหลายคนเพราะว่าขนาดเขาใหญ่มาก
ใหญ่ถึงขั้นแบบ ยี่สิบเจ็ด คนโอบแน่และนี่ก็อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาส
มีอายุเป็นร้อยปีเลยนะคุณผู้ชม
เส้นรอบวงของลำต้นประมาณยี่สิบห้าเมตร
สูงสามสิบเมตรเท่ากับตึกประมาณสิบชั้นได้มั้ง
สูงใหญ่มากเลยนะคะนักท่องเที่ยวก็จะแห่กันไป
โอบทั้งยี่สิบเจ็ดคนให้เต็มใช่ไหมแล้วก็ถ่ายภาพกลับมาเป็นที่ระลึกกันไว้นะคะ
ซึ่งต้นกระพงยักษ์ต้นนี้ค้นพบครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ
เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า
เสด็จเยี่ยมราชดรในตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิริน
ซึ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้นำป้ายประกาศมาติดไว้เป็น
รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นรุกขมรดกของชาติของแผ่นดินไทยของเรานะคะ
มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีนะลำต้นใหญ่มากเดินเข้าไปสองร้อยเมตรเองเห็นไหม
เดินเข้าป่าไปเราก็เจอสิ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์รังสรรค์ออกมาเป็นความสวยงาม
ตามธรรมชาตินะถ้าเกิดว่าคนเราไม่ช่วยกันดูแลธรรมชาติเนี่ย
เราก็อาจจะไม่ได้เห็นความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้ไง
โอ้โหต้นใหญ่เริ่มเทิมนี้เข้าไปโอ้โหคงจะสดชื่นดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอากาศก็ต้องดีไงในป่าเนาะหลายคนก็ชื่นชอบในการไปท่องเที่ยวเดินป่าเดินเขา
ใครมีเวลาอยากไปดูก็ไปดูกันได้จ้ะ